ไม่ต้องพาทุกคนมาอยู่แถวซอยอุดมศุกร์สี่สิบทุกคน
มาตามหาร้านข้าวมันเป็ด
ที่แรกเจ้าแรกหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วย
วันหนึ่งขายได้เป็นร้อยจานเลยนะคุณผู้ชม
ว่าแต่ว่าไอ้เจ้าข้าวมันเป็ดนี้มันหน้าตาแบบไหน

เลิศสุดาข้าวมันเป็ด
และนี่ก็คือร้านเลอร์สุดาข้าวมันเป็ด
ร้านขายข้าวมันเป็ดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศ
ยืนหยัดความอร่อยมากว่าสิบปี
จนเป็นที่รู้จักกันดีในย่านอุดมศุกร์
ที่เด็ดอยู่ที่เนื้อเป็ดนุ่มไม่มีกลิ่นสาบ

ได้คิดค้นวิธีการต้มเป็ดให้อร่อยแบบนี้ขึ้นมาได้สำเร็จ

หน้าตาก็จะคล้ายกับไก่ต้มอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่เคล็ดลับของเขาอยู่ที่อะไร
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
อ่ามามาถึงแล้วสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อเลิศแม่สุดา
ข้าวมันเป็ดมันต่างจากข้าวมันไก่ยังไงอะพ่อ
บรรดาการต้มเป็ดทั้งหมดนะครับ

เขาต้องใช้พะโล้เพื่อดับสาบ

ทีนี้น้ำพะโล้มันไม่สามารถไปหุงเป็นข้าวมันได้
มันเลยไม่มีข้าวมันเป็ดตั้งแต่ต้นนะครับ
เป็นเหมือนข้าวมันไก่ ต้ม ไม่ได้เป็นเป็ดพะโล้ ใช่ครับ ใช่ ใช่
เดี๋ยววันหนึ่งขายได้กี่ชาม ร้อยจานครับ
ร้อยจานปุ๊บปิดร้านเลย ปิดร้านเลยครับ
ไม่ต้องเกินแล้วเพราะว่าทำไม่ไหวแล้ว
งั้นหนูขอสับให้ดูได้ไหมอยากเห็นหน้าตาของข้าวมันเป็ดอะค่ะ
ให้เป็ดเยอะขนาดไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่

มันของเป็ดมันเป็นสีเหลืองเหมือนไก่แต่พอหุงข้าวแล้วข้าวมันจะเป็นสีขาวครับ
ขาวนวลเลยนะครับ ข้าวมันอ่ามาดูกันใส่เป็ดไปแล้วจะเป็นไง
เดี๋ยวพ่อนี่คือจานหนึ่งเหรอ ใช่ครับ
อันนี้แบบธรรมดาป่ะเนี่ยหกสิบห้าบาทธรรมดาครับ

แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมคะพ่อนอกจากเมนูข้าวมันเป็ดที่นี่
จากนั้นก็มีข้าวหมูอบหรือข้าวไก่อบครับ

มีคนบอกว่าอย่างนี้ได้กินปั๊บเนี่ยตายก็คือไม่เสียชาติเกิดอะ
เสียคนหนึ่งนะขับรถเบ้นคันโตเลยอยู่สาธรณ์ ค่ะ

เข้ามาถึงก็สั่งข้าวมันเป็ดแบบนี้จานหนึ่ง ค่ะ
กินเสร็จปั๊บเรียบร้อยเรียกผมไปคิดเงิน

แกยืนขึ้นมาแล้วแกกอดผมแกบอกว่า
ผมขอบคุณมากนะผมไม่คิดว่ามีข้าวมันเป็ด
ตายไม่เสียดายชีวิตเพราะได้กินข้าวมันเป็ดแล้ว
โอ้ยสุดยอดได้ฟังแล้วภูมิใจเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเสียบอกขอซื้อสูตรสักสองแสน
อ่า ใครมาซื้อสูตรของผม ผมขายสองแสนครับ อืม
แต่ถ้าใครอยากจะมาเรียนกับผม เพื่อไปประกอบอาชีพต่อเป็นอาชีพนะครับ ผมสอนให้ฟรี ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็ดที่ร้านหมดแล้ว
ว่าแต่ว่าหนูขอพาพ่อไปต้มเป็ดต่อได้ไหมดูวิธีการ

ตรงนี้ตรงนี้เลย ได้เหยิบเหยิบหนูขอเลย
ไม่รอช้าเลยนะน้องใบตองพอรู้ว่าร้านนี้เนี่ยขายดีก็รีบฝากตัวขอเรียนสูตรกันเลยทีเดียว
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าวิธีการทำข้าวมันเป็ดนั้นก็มีอยู่หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการต้มเป็ดแบบไม่ให้มีกลิ่นสาบที่สร้างชื่อให้กับพ่อเลิศกันแล้ว
ซึ่งวิธีการต้มจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เป็ดเนี่ยไซส์อะไรเขามีไซส์ไหม
ที่ร้านเราใช้ไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับมันจะกำหนดเวลาได้
การทำข้าวมันเป็ดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต้มน้ำซุปเนี่ยครับ
ถ้าคุณต้มน้ำซุปไม่ดีมันก็มีกลิ่นสาบติดตัว
พ่อบอกว่าสากเป็ดมันอยู่ตรงไหนนะ

วิธีการต้มคือต้องทำให้เป็ดตั้งตัวตรงนะครับ

แล้วพ่อต้องถือไว้เหรอหรือว่าวางได้หรือยัง
จากต้องถือไว้เพื่อให้น้ำมันเข้าเต็มช่องท้อง

หลังจากนั้นเราก็ใช้หลักการแทนที่น้ำ

แล้วก็ใส่ลงไปแล้วฝั่งนั้นอะมันก็จะไหล

อยู่แบบนี้ทำอยู่แบบนี้หนึ่งชั่วโมงเต็ม
จนกว่ามันสุกพอหนึ่งชั่วโมงปั๊บเรามาดูก็คือสุกแล้ว
แล้วก็เราไปตักสิ่งที่ไม่ดีทิ้ง
แปลว่าเป็ดที่ต้มออกมามันก็จะไม่มีความมันเท่าไหร่

แล้วน้ำมันเนี่ยเราก็ตักไปแช่เย็น
ว่าน้ำมันส่วนนี้เราจะเอาไปประกอบอาหารต่อ

ตัวได้ประมาณสามลิตร

ตอนนี้ช้อนน้ำมันเป็ดออกมาได้แล้วเนาะเดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำตัวข้าวมันกัน ข้าวมันก็คือเดี๋ยวเข้าครัวใช่ไหมพ่อโอเคเข้าครัวกันค่ะ ข้าวมันกัน ซึ่งสิ่งแร

ข้าวมันเป็ดก็คือน้ำมันหุงข้าวนั่นเอง โดยจะทำการปั่นกระเทียมจีน และน้ำมันที่ได้จากการต้มเป็ด ตามด้วยข่าแก่และขมิ้น จากนั้นนำไป
เจียวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที จนน้ำมันสุกหอมก็สามารถนำไปใช้หุงข้าวต่อไ
ครับ เพราะหลังจากเราเจียวน้ำมันแล้วเรานะ

หุงข้าวในนี้นะคะ และข้าวที่เราใช้คือข้าวอะไรอะคะพ่อ ครับผมนี่น้ำซุปเป็ดนะครับ ข้าวหอมมะลิเก่าครับ
แล้วทีนี้เราก็มาตั้งไฟครับ ครับ ใส่อะไรลงไปคะ
ข้าวไว้ตลอดเวลาจนกว่าน้ำจะเดือดเพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ
เสร็จแล้วก็ยกมาใส่หม้อหุงข้าวชนิดพิเศษ
ที่เรียกว่าหม้อหุงข้าวไร้สาย
ที่จะทำให้ข้าวสุกแบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยล่ะครับ
ไม่เคยเห็นหม้อแบบที่มันไม่มีสาย
ก็คือเอาข้าวที่ต้มแล้วเนี่ยมาใส่ในนี้
เพื่อที่จะให้มันความร้อนมันละอุ

ใช่เดี๋ยวมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งคือเราต้องเติมน้ำ
เพื่อที่จะคนให้ข้าวมันได้รับน้ำทั่ว

มาก็คือหม้อนึงได้กี่จานพ่อจ๋า

ก็ปิดไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูอีกทีก็คือ ครับผม

เคล็ดลับที่ทำให้ข้าวมันเป็ดของพ่อเลิศ

กระเทียมจีนผงพะโลผงกะหรี่
ซอสปรุงรสน้ำมันหอยและน้ำตาลสาย
ปั่นรวมกันจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นนำไปเทใส่กระทะเติมน้ำซุปเป็ด
แล้วเคี่ยวไว้ประมาณสิบห้านาที
ก็จะได้น้ำราดเป็ดหอมออกมาแล้วล่ะครับ
ได้เห็นเคล็ดลับทั้งการต้มเป็ดหุงข้าวมัน
รวมถึงน้ำลาดกันไปสักขนาดนี้
แล้วเรื่องรสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
คงต้องเป็นหน้าที่ของน้องใบตองแล้วล่ะครับ
เริ่มที่จานแรกเลยนี่ข้าวมันเป็ดหกสิบห้าบาท
ครั้งแรกในชีวิตนะบอกเลย
ไม่เคยกินข้าวมันเป็ดมาก่อน

เป็นเป็ดต้มที่ไม่ใช่รสชาติเป็ดพะโล้นะ
แต่ด้วยความที่ว่าเขามีน้ำราดที่คล้ายแบบน้ำพะโล้อะ
มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกินเป็ดพะโล้นิดแต่ว่าเป็ดต้มเลย
ข้าวมันเขาอะมันไม่แฉะเลย

น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดเด็ดมาก
แหมที่น้ำจิ้มเด็ดขนาดนี้เนี่ย
นั่นก็เพราะว่าพ่อเลิศเขาได้คิดค้นขึ้นมา
เพื่อให้เข้ากันเข้ากันกับข้าวมันเป็ดโดยเฉพาะ
ส่วนวิธีการทำจะเริ่มจากนำพริกไปปั่นกับน้ำมะนาวก่อน
และขมิ้นขาวเติมน้ำตาลปั่นจนละเอียดเข้ากัน
ก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดออกมาแล้วล่ะครับ
สำหรับคนที่อยากทานเป็นหมู

อืมข้าวหมูอบก็คือจะมีกลิ่นหอม
เขาทำตัวหมูอบกับน้ำจิ้มได้ดีนะ
แต่ไฮไลท์ของเขาอีกอย่างก็คือตัวน้ำราดอะ
พะโล้ผสมแบบผงกะหรี่อะประมาณเนี้ย

สเปเชียล เก้าสิบ บาท

จานนี้จะชิมเป็นตัวไก่เนอะ

ไก่ก็อร่อยนะ

อร่อยเอาง่ายเก้าสิบบาทคุ้ม
อร่อยไม่เหมือนใครแบบนี้
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงขายดี

ต้องมาลองชิมให้ได้สักครั้ง

ข้าวมันเป็ดหนึ่งเดียวในประเทศแบบนี้
พ่อเลิศก็เคยต้องผ่านวิกฤตจากธุรกิจไก่อบ
ที่เคยขายได้ถึงวันละห้าร้อยตัว
ชีวิตพลิกผันจนกลายเป็นหนี้ถึงสามล้านบาท

ให้พ่อเลิศช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

พื้นเพเดิมผมเป็น คนพัทลุงเป็นคนปากใต้ ค่ะ อ่า
แต่มีวิชาทำข้าวแก่อบอยู่
แล้วก็ขึ้นมากรุงเทพขายไก่อบขายดีมาก
ทีนี้มีบริษัทสดบริษัทไก่

ในหนึ่งเดือนถ้าคุณสามารถซื้อวัตถุดิบของเขาคือไก่

เขาจัดเครดิตให้ผมสามเดือน

จนผมมั่นใจว่าชีวิตนี้ผมสบายแล้ว

ลูกค้าก็มาประจำก็มีจรก็มี
แต่มีอยู่วันหนึ่งประมาณแปดโมงแล้วนะ ค่ะ
ผมขายแล้ววันนี้โดยปกติรอบแรกออกหกโมงครึ่ง
งเช้าอย่างเงี้ พอแปดโมงนี้รอบที่สองออกแล้ว
ไก่ต้องหมดแต่ปรากฏว่ามันเหลือเต็มตู้ทุกตู้เลยเฮีย
เฮียไม่ดูที่ไทยรัฐ

หน้าดำเขียนตัวเดียวเลยไข้หวัดนก

ก็เอาไปแจกก็เอาไปแจกก็ไม่ได้

พ่อขาดทุนอยู่นานไหมตอนนั้น

คือตอนนั้นรวมแล้วเราเป็นหนี้ไหม?

โอ้สามล้าน ครับ
เปิญ ไปไปได้รู้จักกับเจ๊คนหนึ่ง
แกบอกว่าแกมีปั๊มที่บางขุนเทียนชายทะเล

ไปทำคาแคร์ไม่รู้จักว่าปืนฉีดน้ำคืออะไร

อุปกรณ์มีหมดให้เช่าเก็บค่าเช่าผมวันละพัน

แล้วกิจการล้างรถเป็นยังไงคะ
ผมล้างรถวันหนึ่งประมาณสามร้อยคันนะ

อยู่ประมาณเกือบสิบปี

ทำถนนบางขุนเทียนชายทะเลครับ

เรียบร้อยใครจะมาล้างล่ะครับ
ไม่ใช่เจ๊งอย่างเดียวเขาเรียกภาษาหมดตูดเลยอะ

และระหว่างนอนบ้านเพื่อนอยู่ก็ปิ้ง

ก็ในความคิดเล็กเริ่มต้นเลยคือ
ทำไมมีข้าวมันไก่แล้วทำไมไม่มีข้าวมัน
ชอบมากเลยอะทำไมหนูไม่เคยสงสัยแบบนี้เลยนะ
แต่เวลาผมว่างๆผมก็ขับรถออกมาดู
มันมีร้านข้าวหมูแดง
เขาจะเขาจะเซ้งคืนเจ้าของร้าน
ผมก็เลยไปขอเช่าเขาวันละ
เป็นที่ตั้งต้นของการขายข้าวมันเป็ด
วันแรกที่เปิดมาเป็นยังไงนะพ่อ

ขนาดใส่บาทห่อละยี่สิบห้าบาทยังขายไม่ได้

มีเจ๊ข้างบ้านปัจจุบันนี้ผมนับถือ

แกบอกว่าเฮียทำข้าวห่อเล็กให้ฉัน

ผมก็ทำส่งแกปรากฏว่าทีนี้มีหลวงพี่คนหนึ่ง

พอลูกค้าใส่บาตรไปแกก็มาถามว่า

ข้าวเนี่ยมันเหมือนข้าวมันไก่เลยเนี่ย

ก็มันอร่อยหมดจากวันหนึ่งไม่ได้เลยเป็นวันละ
เอาจริงจริงคือขายดีได้เพราะพระครับผมดังได้เพราะพระอย่างนี้เหรอคะ
ซึ่งเป็นเพราะจุดขายที่แปลกอร่อยและยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
พอลูกค้าได้ชิมก็ติดใจไปตามตามกัน
จนทำให้ข้าวมันเป็ดของพ่อเลิศยอดขายดีขึ้นเรื่อยนั่นเอง
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งคน
ที่คอยอยู่เป็นทั้งแรงและกำลังใจในทุกช่วงชีวิตของพ่อเลิศ
นั่นก็คือแม่สุดาหรือแม่แตน
ภรรยาที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตลอดนั่นเอง
ทั้งคู่จับมือกันก้าวผ่านอุปสรรคต่างมาได้อย่างไร

บอกแค่นี้หน้าตายังไม่เคยเห็นเลยหรืออะไรหรือว่าคงไม่แพ้
ก็ได้ประมาณสองทุ่มผมก็เลยบอกว่า กลับเลยนะ อย่างนี้ทุก
คือญาติเขาไม่ให้คุยกันเลยนานเป็นปี

อาทั้งหลายแหล่เขาก็จะไซโคเฮีย

หาผู้ชายที่ดีกว่าพ่อค้าขายไก่ได้

มันไม่ได้วัดกันที่ความรู้นะ

เขาเรียกอะไรพฤติกรรมมากกว่า

แต่เราแคร์อยู่สองคนคือเตี๋ยกับแม่

ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น

ผู้ชายกับผู้หญิงที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
นั่นคือความคิดของเตี๋ยกับแม่
ถ้าเตี๋ยกับแม่พูดอย่างนี้ก็สบายใจ

ถ้าแกเลือกก็เลือกไปเลยเตีย

เราก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดค่ะ

แล้วตอนนั้นรู้สึกไงที่แบบพอมันแบบ

ก็ไม่มีที่อยู่ต้องไปนอน บ้านเพื่อนอะ ไม่มี ใช่

ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยหรอลำบากก็ลำบาก

น่ารักมากเลยอะ เพราะเราเป็นเมียไง

สามเจ็ดจนหกหก เออก็เกือบสามสิบปี
มีอะไรอยากจะบอกกันและกันไหมอะ

ที่มีทำให้มีทุกวันนี้ได้นะ

น่ารัก

คือมี ทุกอย่าง

ผม ผมรับไม่ได้

ทุกอย่างผมต้องถูกหมด

ผมกล่าววาจาที่

ไหม ถ้าบอกหมดก็หมดถ้าบอกไม่หมด
ก็คือไม่หมดหลายสิบปีมาแล้วก็เจ้าหนี้เจอหน้าเจอตาก็ยัง เขาก็ยังทักทายผมก็ยังมาซื้อของให้ผม เงินต้นอะครบแล้วเนาะเขาก็เลยไม่ได้คิดติดใจเอาเรื่องเอาเราอะไรฝากข้อคิดถึงคนทำธุรกิจที่เคยแบบล้มไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเราก้าวผ่านมาได้ยังไงบ้าง

อย่ามองโลกในแง่ร้าย

ชื่อร้านเลิศสุดาข้าวมันเป็ดนะคะ

ค่ะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับป้ายซอยอุดมศุกร์ สี่สิบเอ็ด เลยค่ะ
ตรงข้ามเลยนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณพ่อกับแม่มากมาก